ปกติเจอด่านตรวจก็ต้องหยุดแต่สองคนนี้
ไม่หยุดค่ะกลับขับรถแหกด่าน
แล้วก็ไปพุ่งชนเข้ากับกำแพงโรงเรียน
เจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม

คือนายสอนนรงสิงหวิบูรณ์

เป็นชาวตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน

ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครชัยศรี

จังหวัดนครปฐมตั้งด่านตรวจค้น
สิ่งผิดกฎหมายและป้องกันเหตุอาทยากรรม
บริเวณแยกข้างโรงเรียนพัทรยาน

นายสอนรงค์เนี่ยขับรถตู้ซึ่งมีนายศิรพัฒน์

เจ้าหน้าที่ก็ให้สัญญาณขอตรวจค้น
แต่ปรากฏว่านายสอนนรงค์เนี่ยเร่งเครื่องหลบหนี

สุดท้ายรถตู้ที่นายสอนนรงขับ
ก็พุ่งชนเข้ากับกำแพงโรงเรียนวัดประชานาถ
หรือว่าวัดโคกแขกที่ตำบลขุนแก้ว
สอบสวนนายศิรพัฒน์ก็ยอมรับค่ะว่า

แต่ว่าก็ไม่ได้เสพยาเสพติดกันนะคะ
เบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคน
ซึ่งตำรวจจะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
และตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย